มาดูพี่หมื่นโป๊ปกันดีกว่าค่ะ
บอกว่างานต่อไปนี้เป็นงานที่แบบว่า
คือในละครพี่หมื่นโป๊เขาขี่ม้ามา
อุ้มตัวแม่มาช้อนตัวแม่พุตานเบลล่าขึ้นขึ้นมาไปใช่ไหมคะ

หมื่นโป๊ปเดินออกมาความหล่อออร่าก็ช้อนใจพี่แม่รวมไปถึงพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะคะ
โกยไปเป็นกระบุงโกยกันเลยล่ะค่ะ

พี่หมื่นเนี่ยห้างแตกไม่เกินจริง

แล้วก็เสียงกรี๊ดดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ

หล่อสมกับเป็นที่แบบว่าพระเอกที่ทุกคนรอคอยค่ะ
และนักข่าวก็จะได้จ่อไมค์สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ

ว่ารู้สึกเตอร์ไพรส์มากกับกระแสละครพรมลิขิตค่ะ
คาดหวังเลยนะคะตอนแรกไม่คาดคิดว่าจะโกยเรตติ้งแบบสูงสุดขนาดนี้
หลายคนก็ถามว่าคิดไหมคะว่ามันจะสูงสุดถึงแบบตัวเลขสิบแปดเหมือนตอนจบของละครบุภเพสันนิวา
ภาคแรกนะคะพี่โบบอกว่าไม่คิดถึงตอนนั้นแต่ก็ทำเต็มที่ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องนี้เขาเล่นเป็นสามคาแรคเตอร์ค่ะ
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบเรื่องราวความจิ้นกับนางเอกคู่ขวัญเบลล่ารานีค่ะ
ยังไงก็ตามแต่นะคะมีหนึ่งสิ่งที่พี่โป๊ปไม่ปลื้มเลย
กับที่มีคนชอบแซวบอกว่าพ่อเรืองคือแฝดผู้พี่อะค่ะ

อาจจะเป็นยังไงไปฟังเสียงพี่หมื่นโป๊ปกันหน่อยค่ะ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

พี่โป๊บอกว่าเข็ดจากบทแฝดนี้เหลือเกิน
แฝดเนี่ยดูแค่พรมลิขิตพอนะจากนี้ไม่เอาอีกแล้วนะตลอดชีวิต
แต่คือเล่นเก่งมากนะแยกคาแรคเตอร์ได้แบบสุดยอดจริงคุณผู้ชมค่ะ